ทุกผู้ชมครับตามกันต่อนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักที่ซอยท่าข้ามยี่สิบแปดนะครับ
เรื่องของแม่กับลูกอย่างที่เราตามกันมาตลอดนะฮะ
หลักฐานในเบื้องต้นณขณะนี้ตำรวจเชื่อว่า
ในกายหนุ่มนักศึกษาวัยยี่สิบปีเนี่ยก่อเหตุฆ่าแม่วัยสี่สิบสองนางสาวยุรี
แล้วก็หั่นศพยัดตู้เย็นเอาไว้ วันนี้ทางฝั่งของในกายนะครับ
ญาติโดยป้าแล้วก็พ่อนะครับได้ทำพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราเป็นช่องเดียว ที่คุณป้าแล้วก็คุณพ่อของกาย ค่ะ
นายศิระสมเดชหนุ่มวัยยี่สิบปีเนี่ยอนุญาตให้เข้าไป ดูการชาปนกิจศพ
ดูบรรยากาศของงานศพครั้งสุดท้ายของในกาย

ที่ วัดหลักสี่ ที่กรุงเทพ เนี่ยฮะ

เมื่อวานนี้รับศพมาก็ ตั้งสวด บำเพ็ญกุศลเนี่ยหนึ่งคืน
แล้ววันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพเลยนะครับที่วัดหลักศรี
เมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ก็มีทั้งคุณพ่อคุณป้านะมีปู่ มีญาติสนิทครอบครัว เพื่อน
แล้วก็แฟนสาวของ นายศิระที่มาแสดงความอาลัย
ส่งดวงวิญญาณของกายเป็นครั้งสุดท้าย

หลังจากนั้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็เริ่มเข้าสู่พิธีชาปนกิจศพนะครับ
ก็ตั้งแต่การเคลื่อนศพไปยังเมนนะมีป้ามีญาติสนิทนะครับ
แล้วก็ครอบครัวก็มาช่วยกันนะครับ
ป้าเนี่ยเลี้ยงกายมาตั้งแต่แบบเบาะ จนอายุสิบห้าปี
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ของกายเขาแยกทางกัน
แล้วพออายุสิบห้าคุณแม่ก็มารับกายไปอยู่ด้วยจนอายุยี่สิบเนี่ยฮะ
คุณป้าก็เข้าไปกอดโรงศพหลานชาย ร้องไห้ด้วยความอาลัยเนี่ยแหละฮะ
ก็ต้องช่วยกันปลอบแล้วฮะ
ส่วน แฟนของ กายนะครับวันนี้ก็มาถือรูป
เดินนำ ร่างของกายขึ้นไปยังเมนเผาศพนะครับ
เนี่ยฮะแฟนที่บอกว่าก็ได้มาเจอกันครั้งสุดท้ายคือคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มากินข้าวตอนเย็นตอนค่ำด้วยแล้วก็กลับจากบ้านไปตอนสี่ทุ่มห้าทุ่ม

กายมาตอบไลน์ก็ตอนตีหนึ่งบอกขอนอนก่อน
เนี่ยครับแฟนก็มาถือรูปให้นะครับ
แล้วก็มาถึงช่วงของการวางดอกไม้จันทร์นะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพตามความเชื่อตามพิธีกรรม นี่เป็นภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
เราได้เข้าไป ติดตามดูบรรยากาศเพียงช่องเดียวเท่านั้นนะฮะ
ที่มานักเธอร์มูลเทอร์
เสียงกริ่งสุดท้ายนี่ก็คือเอาศพเข้าเตาเผาแล้วคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ
ก็เข้าสู่การชาปนกิจนะฮะวันนี้ก็เท่ากับว่า
นายสุระสมเดชหรือว่ากายนะครับหนุ่มวัยยี่สิบปี
ที่เสียชีวิตลงในบ้านพร้อมกับศพของแม่ที่ถูกหั่นเอาไว้แล้วก็ยัดตู้เย็นเนี่ย
ก็ถูกชาปนกิจศพไปก่อนแล้วส่วนคุณแม่ศพยังอยู่ที่สุโขทัยบ้านเกิดนะฮะ
ใช่ค่ะ ญาติยังบำเพ็ญกุศลอยู่นะครับ ป้าของ
กายบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าครอบครัวจัดงานศพให้กับกายเพียงคืนเดียว
แค่คืนเดียวแล้วเผาเลยเพราะว่า ทางครอบครัวเนี่ย
ผ่านการจัดงานศพย่าของกายไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ป้าบอกว่าก็ยอมรับแล้วว่าก็ไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพให้กายได้หลายวัน
จนถึงขณะนี้ ญาติยังรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางตำรวจอยู่นะครับ
หากผลการชนะสูตรศพแล้วก็การพิสูจน์หลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
บ่งบอกออกมาว่ากายเป็นคนลงมือก่อเหตุ ฆ่าแม่ แล้วก็หั่นศพแม่ยัดตู้เย็นเพียงคนเดียว
ก็พร้อมจะทำใจยอมรับ แต่อยากขอให้ทางตำรวจ ช่วยบอกถึงสาเหตุ
ที่ทำให้กายก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยว่ามันจะมาจากอะไร
คือป้าบอกว่าป้าก็ยังยังคิดไม่ออกยังไม่เข้าใจว่ามันจะมาจากอะไร
เพราะตลอดเวลาสิบห้าปีที่ป้าเลี้ยงกายมาเนี่ย กายไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าว
ออกจะเป็นเด็กขี้แงด้วยซ้ำอย่างช่วงที่ย่าของกายเสียชีวิต แล้วก็เพิ่งจัดงานกันไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ป้าบอกว่าตอนนั้นนะ วันที่จะเผาคุณย่าของกายเนี่ย ป้าบอกว่าให้กายเนี่ยขึ้นมาดูหน้าย่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะเปิดโลงอะ
แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าก่อนจะเข้าเตาเผาเนี่ย ตอนนั้น ป้าบอกว่ากายยังไม่กล้าขึ้นมาเลย
กายยังไม่กล้าจะดูหน้าย่าตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายเลย ก็เลยสงสัยว่าถ้ากายเป็นเด็กที่ขี้กลัวขี้แงแบบนี้เนี่ย กายจะลงมือฆ่าหันศพแม่ยัดตู้เย็น คนเดียวจริงหรือ
หรือจะลงมือทำแบบนี้จริงหรือ หรือมันจะมีมูลอะไรมูลเหตุอะไรที่ทำให้ทำแบบนี้
ส่วนนี้ก็คือคุณพ่อนะฮะ

คือพอศพเนี่ยเอาเข้าเมนเข้าเตาเผาแล้วเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอน ก็จะต้องมีญาติคนที่ใกล้ชิดที่สุดอะ
อย่างคุณพ่อเนี่ยจะถือรูปแล้วก็กลับบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะต้องตรงกลับบ้านเลยห้ามแวะที่อื่นค่ะ

อืม อะเดี๋ยว ฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะฮะ ที่ผ่านมาป้าแดงได้ยินเสียงหมาหอนนี่กี่คืนคะ ก็สองคืนแรกนั่นแหละ อย่าง
ไม่ได้ยิน อันนี้อันนี้ยังไม่ใช่คุณป้าอันนี้คนละป้าเดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะแต่ว่าอย่างในมุมทางคดีค่ะตำรวจเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจบอกว่าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากายเป็นคนก่อเหตุ

คัญก็คือกล้องวงจรปิดเรื่องของพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์สิ่งที่ต้องรอก็คือเรื่องของผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ
คือตำรวจเขาบอกว่าคือคนตั้งข้อสังเกตเยอะว่าอ้าวแล้วกายอายุยี่สิบตัวเล็กนิดเดียวหั่นศพได้ยังไง
ตำรวจบอกว่าเป็นไปได้เพราะว่าอายุน้อยยังมีเวลา
ตำรวจคาดว่าตั้งแต่ช่วงประมาณสองทุ่มของวันอาทิตย์จนถึงช่วงบ่ายของวันจันทร์คือมันมีเวลาในการก่อเหตุ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะว่าตำรวจเขาเข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็ไปใช้น้ำยาพิเศษอะไปดูหาคราบเลือดอะ
เพราะประเด็นเรื่องคราบเลือดคุณผู้ชมสงสัยว่าโอ้โหถ้าฆ่าหันศพไหนล่ะคราบเลือดคราบเลือดอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่ากายเขาทำความสะอาดหมดแต่ว่ามีน้ำยาพิเศษที่ไปหาคราบเลือดได้ในห้องน้ำคราบเลือดเพียบเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งเพราะว่าได้รับแจ้งว่าทางญาติจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย ครับ
วันที่เกิดเหตุไปคุยกับนางสาววรนุษย์ค่ะ
เขาบอกว่าจริงจริงแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะสองทุ่มสี่สิบ
ไปทำการเชิญดวงวิญญาณกันแล้วค่ะอ๋อไปมาแล้วเหรอไปมาแล้วค่ะ
คือทีมข่าวเราไปเช้าวันนี้แต่เพื่อนผู้ตายบอกว่าเขาไปทำพิธีกัน
ตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาสองทุ่มสี่สิบเมื่อคืนนี้นะคะครับ
ก็เชิญดวงวิญญาณของผู้ตายก็คือนางสาวยุรีกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุโขทัย
วันนี้มีซองจดหมายปริศนาค่ะคุณผู้ชม สีชมพูค่ะ
วางอยู่ที่กระถางไม้เลื้อยหน้าบ้านหลังเกิดเหตุค่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
เขียนที่หน้าซองจดหมายสีชมพูอันนี้ว่า ขอให้โชคดี ครับ
แล้วมีการเขียนเลขที่คุณภาคภูมิบอกว่าเลขเดียวกับทะเบียนรถป้ายแดงที่เกือบตกที่จอดรถอะ อ่า
สามเจ็ดเก้าเจ็ดเลขเดียวกันเลยนะคะ
แล้วก็ลงชื่อพลตรีนายหนึ่งค่ะอืม
แล้วก็ในซองมีธนบัตรใบละยี่สิบหลายใบเลยค่ะ อ่า
รอบรอบมีทูบปักอยู่หลายดอกเลยค่ะ ครับ
คืออันนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหน ก็ไม่รู้ว่าจะมาในช่วงทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเมื่อคืนหรือเปล่า
หรือว่ามีใครเอามาวางอะไรยังไง
ทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามนะอืม
คนในระแวกบ้านมีใครเป็นทหารยศพลตรีหรือว่าเป็นอดีตทหารหรือว่ามีใครอะไรยังไง
ก็ยังตามไม่เจอนะฮะคือถ้า ถ้ารถที่จะตกตึกอะอาคารจอดรถอะ
นั้นยังเป็นทะเบียนป้ายแดงอะ ใช่ค่ะแต่อันนี้ตัวเลขอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเลขที่กับอะไรไง อืม เราก็ไม่รู้มันหมายถึงอะไร อืม
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนี่ค่ะแจ็คจิลค่ะอดีตนักร้องฝาแฝดที่เขาเป็นกูรูเรื่องกุมารทอง
เรื่องเครื่องรางของขลังอะค่ะ แจ็คจิลเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คือมันเหมือนกับเป็นความเชื่อครับเหมือนกับเป็นการซื้อทางเจ้าที่อ่า
คือต้องมีมีเงินใส่ซองเอาไว้เปิดทางใช่ขอซื้อทางอ่า
บอกเจ้าที่ว่าเออจะขอให้วิญญาณออกมาจากบ้านหลังนี้นะ
วิญญาณออกมานะกลับไปบ้านเกิดก็ไปสู่สุขตินะอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าเหมือนเหมือนกับการโยนเหรียญอะอันนี้หมายถึงแบงค์ยี่สิบ
ใช่แบงค์ยี่สิบที่อยู่ในซองอันนี้ซองค่ะอ่า
ถ้าความเชื่อทางจีนก็เหมือนกับเงินกงเต็กอะอืม
แต่คนไทยก็ใช้แบงค์แบงค์ปกติเลยแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะอืม
ส่วนข้อมูลจากพ่อบ้านที่เขาเฝ้าอพาร์ตเมนต์ใกล้ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวาน
เห็นพระสงฆ์สี่รูปมาสวดอยู่ที่หน้าบ้านเกิดเหตุ
แล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงรวมกันประมาณสักสามคนได้มาทำพิธีค่ะครับ
ทำพิธีเสร็จก็กลับขึ้นรถไปก็เลยเชื่อว่า
ซองสีชมพูซองนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ก็ตรงกับที่คุณวรนุษย์ที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
ว่ามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ครับ ถูกต้อง
ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุนะคะเสียงหมาหอนมาตลอดเลยจริง
ไม่ได้คิดไปเองคือมาแบบทั้งคืนอะครับ
คุณป้าคนนี้เนี่ยค่ะป้าแดงนางวีราพรวัยปัญญา
ทีมข่าวของเราไปคุยมาตั้งแต่วันก่อน ตั้งแต่เมื่อคืนอะ
คืนก่อนป้าแดงบอกว่าต้องจิบเบียร์ นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับต้องจิบเบียร์ให้นอนหลับเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันเลย
วันนี้ไปคุยมาอีกนะคะว่าเป็นไงป้าตกลงแล้วหลับไหมหลับไหม
แล้วแบบเสียงหมาหอนยังมีไหมป้าบอกว่าคือ
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะแล้วหมาหอนยังหอนไหมก็หอน
แต่ว่าหอนน้อยลง ป้าบอกว่าย้ายดีกว่า ครับ
ย้ายเลยเหรอ ใช่ก็คือแบบ
กลัวกลัวเหมือนกันเตรียมจะย้ายนะคะ
บอกว่าคืออยากจะไปอยู่กับลูกสาวที่ต่างจังหวัดแล้ว
ที่ผ่านมาป้าแดงได้ยินเสียงหมาหอนนี่กี่คืนคะ ก็สองคืนแรกนั่นแหละ บางอย่างก็แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้
ยิน ค่ะไอ้ที่ข่าวว่ามาเชิญวิญญาณลูกนี่ประมาณกี่โมงคะป้าแดง ไม่รู้เหมือนกันนะแต่
รู้สึกไม่รู้คงจะสี่ห้าทุ่มมั้ง
ป้าคิดว่านะเพราะแม่ได้ยินเมื่อเช้านี่เหมือนกันว่าเขาเขา
อาจจะดีนะถ้าไปเชิญวิญญาณถ้าเขาไปสบาย
อย่างแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกับเขาเนอะต่างคนต่างอยู่
ใช่ค่ะเขาก็ไม่มารบกวนเราเพราะเราไม่เคยไปทำอะไรกับเขาเนอะ
แค่เห็น แค่ยิ้มแค่นั้นนะเนอะ ต่างคนต่างอยู่
ก็ดีใจแล้วป้าก็สบายใจเดี๋ยวป้าก็จะได้ย้ายแล้ว
ป้าไม่มีของขายเพราะป้าก็เตรียมจะย้ายแล้ว
ก็มันก็มีส่วนนะ มีส่วนอยู่
ก็ได้ได้เพิ่มให้ความที่แรกว่าป้ายังลังเลว่าจะอยู่ต่อดีไหมอะไรไหม

ยาย ค่ะ

ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุอืมห่างกันห้าสิบเมตรเปิดเป็นร้านขายของชำครับ
แล้วระเบียงหลังห้องป้าหันไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
มีบ้านขั้นอยู่แค่สองหลังคือระเบียงหลังห้องมองเห็นบ้านหลังเกิดเหตุเลยไง
เดี๋ยวถ้ามีภาพมุมกว้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นหยุดภาพนี้ไว้ก่อนฮะหยุดตรงนี้ก่อน ระเบียงหลังห้องของห้องคุณป้า
ห้องป้าแดงเนี่ยอยู่ชั้นล่างสุด เป็นร้านขายของชำ
มาเช่าแล้วก็อยู่ทำร้านขายของชำฝั่งประตู
ข้างหน้ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเปิดระเบียงข้างหลังเนี่ยเห็นบ้านเลย

ก็คราวนี้ไม่ลังเลแล้วค่ะ พอมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นก็
เดี๋ยวกลับไปอยู่กับลูกดีกว่า อืม ใช่ ทีนี้ค่ะช่วงสายวันนี้เนี่ย
คนแถวนั้นเขาบอกว่ามันมีกลิ่นคือกลิ่นเหม็นมากอะค่ะ
ออกมาจากหน้าต่างบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ ใช่ค่ะ เหรอ
คือไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรชาวบ้านคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ว่าเหมือนกลิ่นลอดออกมาจากหน้าต่างบานเกล็ดของบ้านหลังที่เกิดเหตุ
อ่าก็เลยไปเรียกเจ้าหน้าที่ไปเรียกญาติว่ามาดูให้หน่อยเถอะ
อืมคือก็เปิดเข้าไปไม่ได้เนอะก็ต้องเป็นญาติต้องเป็นเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเป็นสถานที่เกิดเหตุอะอืมคือกลิ่นอะไรทีมข่าวก็เลยไปประสานให้นะคะ
ปรากฏว่าคือตอนเนี้ยยังเปิดบ้านไม่ได้ครับ
ทีนี้ค่ะนางสาววรนุษย์เพื่อนของนางสาวยุรีผู้ตาย
เขาก็เลยประสานให้ประสานตำรวจทีเนี้ยเขาก็ตรวจสอบให้แล้วนะคะ
ปรากฏว่ากลิ่นเหม็นที่โชยออกมาจากบานเกล็ดบ้านหลังนี้เป็นกลิ่นเนื้อหมูที่ตอนแรกอยู่ในตู้เย็น

ถูกแต่พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีศพอยู่ในตู้เย็นเอาศพออกมา
เนื้อหมูที่อยู่ในตู้เย็นก็เอาออกมาด้วยมาวางอยู่ด้านนอกทีนี้มันก็เลยเน่าไงคะ

ก็เลยส่งกลิ่นเหม็นเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้เอกใจอะไร
ก็แค่สงสัยว่าเออมันกลิ่นอะไรกันแน่นะคะตอนแรกคิดว่าลืมปิดฝาท่อระบายน้ำอะไรหรือเปล่า

แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าก็ได้กลิ่นเหมือนกันคือกลิ่นเหมือนหนูตาย

ลมโชยมาก็กลิ่นมาทีไม่มีลมก็ไม่มีกลิ่น
อืมก็เห็นทางญาติของเจ้าของบ้านคือนางสาวยุรีผู้ที่เป็นแม่เนี่ย

เรื่องของร่องรอยต่างโดยเฉพาะเลือดที่ท่านก็อาจจะตั้งข้อสังเกตกันว่าโอ้โหไม่เห็นมีแบบกระเซ็นกระสายเต็มบ้านไปหมด
ศพของนางสาวยุรีที่ถูกฆ่าหันศพ ก็ดูแบบสะอาดนะตอนที่เจ้าหน้าที่เอามาเรียงกันอะ ไม่มีคราบเลือดอะไรพวกนี้เลยเนี่ยนะครับ ใช่
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เพราะว่าคนที่ก่อเหตุซึ่งคาดว่าคือลูกชายก็คือในกายเนี่ยเขาล้างเขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ
แต่พยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มาก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการด้วยการค้นหานะฮะ จากเรื่องของ ลูมินอนนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้สามารถหาพยานหลักฐานตรงนี้ได้ทั้งที่บ้านชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับ โดยหลังจากที่ในกายได้ลงมือฆ่าผู้เป็นแม่แล้วตามการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ จุดที่ชำแหละศพคือห้องน้ำชั้นสอง เมื่อตรวจสอบ ด้วยหลักฐาน ที่พบนะครับทั้งพวกชิ้นเนื้ออะไรพวกนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่ในห้องน้ำนะครับ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ใช้สารเค
นะครับที่ชื่อว่าลูมินอนนะครับฉีดไปทั่วห้องน้ำชั้นสอง ทิ้งเวลาให้น้ำยาทำปฏิกิริยากับสิ่งแปลกปลอมนะครับใช้เวลาประมาณห้านาทีหลังจากนั้นตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ก็ทำให้ห้องมืดสนิทด้วยการปิดไฟ แล้วปิดช่องเพื่อไม่ให้มีแสงสว่างเล็ดรอดเข้ามาได้ แล้วใช้แสง ยู วี Black Light ซึ่งแสงตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับสารลูมินอนแล้วมันจะปรากฏ

ต่อให้คุณเช็ดล้างใช้น้ำยาอะไรก็ตาม ทำความสะอาดที่แบบคิดว่าโอ้โหสะอาดหมดจดเนี่ย มันเรืองแสงแล้วเห็นหมด อืม ค่ะ ใช่บางทีมองด้วยตาเปล่าคือมันไม่เห็นเพราะคิด ว่าเออล้างแล้วมันคงไม่เห็นคราบอะไรแต่เจ้าหน้าที่เขามีน้ำยาแบบนี้แหละจากการเนี่ยตรวจสอบได้ อืม ใช่ ถูกต้องเขาถึงระบุไงว่า จุดหั่นศพจุดทำลายศพอะไรพวกนี้เนี่ยอยู่ชั้นสอง